ชาวเน็ตตอนนี้เขาแชร์กันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นลูกหนี้
ติดค้างค่างวดรถสักประมาณสี่เดือนแล้วแหละ
ทีนี้บริษัทรถก็ส่งคนมาติดตามทวงถามหนี้

ส่งมาหลายคนเลยค่ะเป็นผู้ชายล้อมรถเธอ

แต่สุดท้ายรถที่เธอขับเนี่ยนะคะ
ไปทับท่อนล่างของคนที่มาทวงหนี้

ออกเนี่ย อืม

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

ดู ให้ออกไงอะ พี่เอาขา ขา เดินหน้าเดินหน้า ปล่อยออกมาก่อน

พี่เอาขาข้างนี้ออกมา ผมออกไม่ได้ พี่ โยไอ้

พี่ชนทำไมอะ แล้วพี่สาวบอกว่าพี่

ภาพเนี่ยชัดเจนเลยนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยโอ๊ย
คือเป็นจังหวะที่ลูกหนี้เป็นผู้หญิงคนนี้

แล้วปรากฏว่ามันไปทับขา

ที่มาถามทวงถามหนี้จากเธอเนี่ยนะคะ

ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้

สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาสักประมาณบ่ายสาม
ที่เกิดเหตุก็คือซอยวัดศรีวารีน้อย
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สอบถามไปที่ผู้หญิงคนขับก็คือเป็นลูกหนี้เนี่ย
เธอบอกว่าไม่มีเจตนาทำร้ายผู้ชาย
คนที่มาติดตามทวงถามหนี้จากเธอ
ยอมรับผิดที่เธอประมาทเธอมองไม่เห็นจริง
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น

บอกว่าเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยเธอไปซื้อรถมือสอง
ในราคา สองแสนเก้าหมื่น บาท
ผ่อนส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาท

จนกระทั่งเธอมามีปัญหาครอบครัว
เธอก็เลยขาดส่งค่างวดรถเมื่อประมาณมีนาคม
ก็คือนับดูก็สักประมาณสี่เดือน
แต่ก็ไม่มีหนังสือมาแจ้งเตือนว่าจะยึดรถ
ส่วนตัวก็ไม่ต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
พยายามที่จะหาเงินมาชดใช้ค่างวดรถให้ตลอด
จากนั้นชายสองคนมาตามหาเธอที่บ้าน
แล้วก็แจ้งบอกว่ากำหนดชำระค่างวดรถ

ชายสองคนก็พยายามที่จะยึดรถ
จึงบอกไปว่าเธอก็เลยบอกว่าไม่ให้ยึดจะหาเงินมาจ่าย
หลังจากนั้นพนักงานชายสองคนก็กลับไป

พยายามที่จะไปขอเคลียร์
ไปแจ้งความประสงค์ว่าเธอไม่ได้หนีนะ
เดี๋ยวพยายามที่จะหาเงินมาชดใช้ให้
แต่ไฟแนนซ์ตอบกลับมาว่า
เรื่องกำลังจะถึงศาลแล้ว
จากนั้นอีกประมาณสองวันค่ะคุณผู้ชม
ก็มีหมายสารมาที่บ้านของเธอ

และสืบพยานเรื่องผิดสัญญาเช่าซื้อ
โดยนัดหมายคือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้คือเดือนหน้า
ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อันนี้เธอก็บอกว่าเธอก็รับทราบ
แล้วก็กะว่าจะไปที่ศาล
ไปขอผ่อนผันเจรจา
เพราะว่าเธอไม่อยากเสียรถไป
แต่ที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ย

เธอก็ยอมที่จะให้ยึดรถ
หลังจากที่มีหมายสารมาสัปดาห์กว่า
ก็ยังไม่ทันได้ไปสารนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
ฟังเธอเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังกันหน่อยนะคะ
น้องลองคิดดูผู้หญิงคนเดียวกับผู้ชายยี่สิบคน

จังหวะนั้นคือรถมันโค้งแล้ว
พี่มองไม่เห็นจริงว่าน้องเขาอยู่ทางฝั่งขวา
นึกว่าเพราะว่ามันพ้นจากหน้ารถไปแล้ว
ถ้าข้อหาว่าพี่เจตนาทำร้าย
บอกได้เลยว่าไม่ได้เจตนาค่ะ

อาจจะแบบเออไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ
พี่ว่ามองว่า

ไม่มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้รู้จักหรือ

อยากให้ศาล สั่ง
มันข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้แจงเราเนาะคือถ้าเกิดสั่งให้ยึดจริงๆเรายอมรับตรงนั้นไหม

พี่ว่าพี่ก็ยอมรับได้นะ

มาดูเรื่องของข้อกฎหมายกันหน่อยนะคะ
ว่าลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ให้เจ้าหนี้
ก็คือบริษัทไฟแนนซ์ยึดรถหรือเปล่า
แล้วก็บริษัทไฟแนนซ์มีสิทธิ์ที่จะทวงถาม
แล้วก็ก่อเหตุลักษณะคมคูลูกหนี้หรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
การติดตามทวงถามหนี้ทำได้
หนี้เองหากไม่ยินยอมให้ยึดรถ
ก็สามารถปฏิเสธได้ตอบคำถามคุณผู้ชมแล้วนะ
ยืนยันว่าถ้าจะมีการยึดรถหรือเจรจาใด
ก็ให้ไปจบกันที่ศาลเท่านั้น
อันนี้คำตอบที่หลายคนถามเข้ามา
สรุปว่าลูกหนี้สามารถปฏิเสธ
ที่จะให้ยึดรถ ได้ไม่ให้ยึดรถได้ ส่วนเจ้าหนี้ก็ไปทวงถามได้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อืม
แต่ไม่สามารถประทุษร้ายหรือข่มขู่ลูกหนี้ได้เนี่ยนะคะ
เมื่อใดที่กลุ่มพนักงานทวงหนี้คุกคามประทุษร้าย
เมื่อนั้นลูกหนี้ก็สามารถเอาผิดได้
ส่วนกรณีที่ขับรถจนทำให้ชายที่ทวงหนี้บาดเจ็บ
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดแม้จะเจตนาหรือไม่ก็ตามค่ะ

มีการจับเนื้อต้องตัวกันไหมมันมีการขู่ไหมมันมีการด่าทอไหม
ถ้าไม่มีลักษณะนี้เลยเนี่ยถึงจะไปกันเยอะ
แต่ก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านเขา
เป็นพื้นที่สาธารณะเขาก็มีสิทธิ์ทวงถามหนี้ได้
ต้องบอกอย่างหนึ่งผู้ควบคุมยานพาหนะ
ต้องใช้ความระมัดระวังตามสมควร
ตามความเหมาะสมในการควบคุมยานพาหนะ
ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น
หรือทรัพย์สินของบุคคลอื่นนี่คือพรบจราจรทางบก
นี่คือประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เรื่องของการละเมิด

เพราะคนที่ถูกรถชนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเจ็บมากเจ็บน้อย
ว่ากันไปตามข้อหาในอดีตการขับขี่รถยนต์ฝ่าด่านเนี่ย
ตำรวจยังตั้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเลย
เพราะงั้นอย่าคิดว่าการขับรถชนคนอื่น
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตอบไม่ได้แต่ผิดกฎหมาย
ถ้าตั้งใจคือเจตนาทำร้ายร่างกาย
ถ้าไม่ตั้งใจคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย

อย่างที่ทนายรณรงค์บอกก็คือความผิด
แน่นอนว่ามันมีความผิดอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะคนละข้อหากัน
เอาล่ะแต่ถ้าเกิดว่านับรวมเวลาแล้ว
เธอบอกว่าเธอขาดส่งค่างวดรถตั้งแต่มีนานับแล้วสี่เดือน
กว่าจะไปถึงขั้นศาลโอ้โหกว่าจะเสร็จเนี่ยโอ้โหก็หลายเดือนอยู่นะ
แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เธอไม่ส่งอีกเนี่ยก็จะทบไปเรื่อยไง

เพราะว่าก็จะขึ้นแบ็คลิสต์เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน